คุณผู้ชมมาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคามกันหน่อยนะครับ
คุณยายอายุสักประมาณแปดสิบหกปีค่ะ
กะว่าจะไปจุดไฟเผาต่อสั่งข้าวคือไปคนเดียวอะค่ะ
แล้วคุณยายก็สำลักควันไฟ
ล้มหมดสติค่ะคุณผู้ชมแล้วไฟเนี่ยที่
มันแบบลุกลามอยู่เนี่ยไฟคลอกคุณยายเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
คุณผู้ชมตอนที่ตำรวจสภกุมภาวาปีลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ย
ก็ไปเจอศพยายปุ่นสาหลาดอายุแปดสิบหกปีค่ะ
ลักษณะตอนที่ไปเจอศพเนี่ยนะคะคุณยายนอนขดฟุบอยู่ใต้รั้วลวดหนาม
ขออภัยค่ะอำเภอวาปีปฐุมค่ะสภาพศพเนี่ย
คือเสื้อผ้าถูกไฟไหม้จนหมดเนื้อตัวมีบาดแผลถูกไฟไหม้เกลี่ยม
ทีนี้นักข่าวไปสอบถามลูกชายของคุณยาย
ลูกชายของคุณยายเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าแม่เนี่ยไปนอนเฝ้าทุ่งนาคนเดียว
แล้วก็ออกไปเผาต่อสั่งข้าวในทุ่งนา
แต่ปรากฏว่าไฟลุกลามขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านเห็นก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยกันดับไฟ
หลังจากควบคุมไฟได้สำเร็จในวงจำกัดแล้วเนี่ย
ปรากฏว่านอกจากไปพบต่อสั่งข้าวที่ถูกเผาแล้วเนี่ยนะ
ไปพบร่างของคุณแม่นอนฟุบอยู่กับพื้น
ใต้รั้วลวดหนามกั้นระหว่างสระน้ำ
ฟังเสียงลูกชายของคุณยายกันหน่อยค่ะ เราไปเห็นอย่างนี้ครับ ไปหน้าก็ไปเผาแล้ว ไปเผา เผาหน้ามันหกแหม เผาอยู่ซื่อเป็นเออกกตาลไฟไหม้เดี๋ยวนี้บ่ทันมอดอยู่นี่ อืม แล้วก็เลยเป็นล้มบูบลง บมาเป็นคนคนหนีตายแล้ววันนี้สิรอดหัวไปลวดน้ำของเสีย พอไปได้เครื่องนี้แล้วคนไปมัน
เบื้องต้นเนี่ยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ระหว่างที่คุณยายออกไปจุดไฟเผาต่อสั่งข้าว
อาจจะเกิดสำลักควันและพยายามที่จะมุดรั้วลวดหนามหนีไฟ
แต่เสื้อเนี่ยค่ะไปเกี่ยวกับรั้วลวดหนาม
ก็เลยทำให้คุณยายออกมาไม่ได้
คุณยายสำลักควันจนหมดสติแล้วก็ถูกไฟที่มันลุกไหม้อยู่เนี่ยนะคะ

ตำรวจบอกว่าหลังจากนี้ก็จะร่วมกับแพทย์เวร
ชนะสูตรพลิกศพคุณยายแล้วก็มอบศพให้ญาติรับกลับไป
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ